เศร้าอยู่เหมือนกันคุณผู้ชมฮะ คุณลุงคนหนึ่งแกป่วยอัมพฤกษ์ ทีเนี้ยป่วยจากที่พิษณุโลก ค่ะ อืม ค่ะ
ก็หวังว่าลูกเนี่ยจะช่วยได้ จะเป็นที่พึ่งยามเจ็บป่วยได้ อืม
เหมารถมาเลยนะจากพิศนุโลกมาถึงแถวบางบัวทองมาถึงที่ที่ลูกเนี่ยอยู่ครับ
พอมาถึงก็เจอรอปภบอกว่ามาหาลูก
รอปภไปถามลูกว่าเนี่ยพ่อของคุณเนี่ยมาหานะ

อยากกลับมาอยู่กับลูกเนาะ คุณลุงแล้วถ้าลูกไม่รับเขาอะแบบนี้จะทำไงต่อ มี อะไรจะฝากถึงลูกไหม

ไม่มี ผิดหวังไหมครับ ไม่มี คุณลุงเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงส่งเสียลูกเรียนจนจบใช่ไหม ผิดหวังไหมคะที่กลับมาหาเขาแล้วเขาไม่ดูแลเรา ใช่ ก็

ความรู้สึกของลุงก็พยายามพูดออกมา

อยากให้ลูกเป็นที่พึ่งตอนที่
เจ็บป่วยแบบนี้ป่วยอำมพลึก

เกียรติวราวุฒิอายุห้าสิบเก้าปีครับ
ก็ไปรักษาตัวที่จังหวัดพิศนุโลก

แล้วก็ลงทุนนะเหมารถให้พามาส่ง
จะมาตามหาลูกชายคนเล็กที่หมู่บ้านแห่งนี้

ระหว่างเล่าให้นักข่าวไปเล่าให้เจ้าหน้าที่ไป

หวังว่าจะพึ่งพาลูกชายได้
ความหวังทั้งหมดพังทลายไป
เมื่อลูกชายบอกว่าไม่พร้อมจะดูแลพ่อ
ให้คนขับรถที่พ่อเหมารถมา

รอปภหมู่บ้านก็โทรหาตำรวจให้เชิญตัวคุณธนพัฒน์เนี่ย
ไปที่โรงพักบางบัวทองก่อนครับ

ก็ได้คุยกับคนขับรถรับจ้างนะครับที่พาลุงธนพัฒน์มา
ก็ขับออกมาจากพิศนุโลกตอนสองทุ่มวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ
มาถึงบางบัวทองเอาตีสามเช้ามืดเมื่อวันจันทร์

พอรุ่งเช้าก็มาถึงหน้าหมู่บ้านแล้ว
คุณวินัยก็ไปแจ้งกับรอปภว่า
เนี่ยผมมาตามหาลูกชายให้กับลุงธนพัฒน์
รอปภก็บอกโอเคคุณเดี๋ยวรอก่อนนะ

ปรากฏว่าลูกชายของลุงธนพัฒน์
บอกว่าไม่สะดวกจะออกมาพบคุณผู้ชม

ลูกชายของคุณธนพัฒน์ขี่บิ๊กไบท์ออกมาเลยนะ

โอ้โหทำเอาคุณวินัย
ซึ่งเป็นคนขับรถก็อึ้งไปเหมือนกันครับ
เอากลับไปก่อนเอากลับไปเลยผมทำงานผมจะทำงานแค่นั้นครับแล้วเขาก็สตาร์ทรถต่อไป แล้วก็เขาก็โทรกลับมาบอกเราพอที่ป้อมว่า ให้เดินมาบอกผมว่าเขาไม่เอาให้ผมเอาพ่อเขาเอาไปไหนก็ได้

ขับแท็กซี่อยู่แถวปากน้ำสมุทรปราการครับ

แต่ว่าต่อมาเนี่ยลุงธนพัฒน์แกมีอาการน็อกเบาหวานและเส้นเลือดตีบ
ตัวตัวเธอและพ่อแม่ก็ต้องหารถรับตัวกลับไปรักษาที่พิษณุโลกตามสิทธิของท่าน

รักษาลุงธนพัฒน์มาได้สองสัปดาห์ครับ
แล้วครอบครัวก็ไม่สะดวกจะดูแลต่อ
ลุงธนพัฒน์ก็เลยบอกว่างั้น เดี๋ยวจะมาหาลูกชายคนเล็กแล้วกันที่ บางบัวทองเนี่ย ก็เลยเหมารถแล้วก็มาส่งครับ อา
โดยลุงธนพัฒน์มีลูกชายสองคนนะแล้วลุงแกก็ส่งเสียลูกทั้งสองคนจนเรียนจบ
ลุงเนี่ยรักลูกมาก มีรูปติดตัวอยู่ตลอดเวลาเนี่ยที่เปิดให้ดูเนี่ยคุณผู้ชม
พอเจ็บป่วยก็หวังจะพึ่งลูกแต่ลูกคนโตเนี่ยติดต่อยังไม่ได้
ลูกคนเล็ก ก็ได้เจอหน้ากันแต่ไม่สะดวกจะรับคุณพ่อธนพัฒน์ไว้ดูแลครับ

ซึ่งเดี๋ยวจะมารับลุงธนพัฒน์ไปดูแลในเบื้องต้นก่อนครับ
เพราะทั้งครอบครัวใหม่และลูกชายคนเล็ก
เดี๋ยวจะหาทางติดต่อลูกชายคนโตต่อไปครับ
เป็นกำลังใจให้ลุงธนพัฒน์จริงๆฮะ ไอเราพ่อ